และการร่วมกันเชียร์วอเล็กบอลหญิงนะครับแต่รุ่น สิบเก้า ปีแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เวียดนาม
เกมแรกของกลุ่ม เอ ครับ
เขาเล่นเขาก็อยากจะเอาชนะเราเหมือนกันนะครับ
แต่ความยอดเยี่ยมของน้องสาวไทยก็ยังคงอยู่ในมาตรฐานนะครับ
เซตแรกเนี่ยเราเสียให้ทางเวียดนามนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบ

แล้วก็กลับมาชนะในสามเซตหลังครับ

ทำให้สาวไทยนั้นเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตครับ

ไทยจะพบกับญี่ปุ่นวันนี้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมกันครับ